คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวน่ารักกันหน่อยสามหนูน้อยยอดกระตันยูค่ะ
ช่วยกันนี่ค่ะครับส่งถังแก๊สหุงต้มอะค่ะจนคนในตลาดเขาบอกว่าอุ้ยเห็นจนชินตา
ยกกันแทบไม่ไหวเนอะเด็กตัวเล็กไงแต่ช่วยอยากช่วย
คือยกแล้วก็ใส่รถแล้วก็เข็นกันไปอะไรแบบนี้นะคะ
ในตลาดบ่อพลอยจังหวัดราชค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านในตลาดก็ชื่นชมความตั้งใจดีของหนูน้อยทั้งสามคนน่ะนะคะ
ยกถังแก๊สมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ไปส่งให้กับลูกค้า
เด็กชายวงศธรอายุสิบเอ็ดนะคะเรียนอยู่ปห้า
เด็กชายนพคุณอายุแปดขวบอยู่ป๒
เด็กชายพิสิทธิ์เพิ่งหกขวบค่ะอยู่อนุบันสองเองค่ะ
ดูสิคะบอกอยากแบ่งเบาภาระให้กับคุณปู
คุณปู่จำราดพิริยภัยบูลอายุห้าสิบแปดเปิดร้านขายแก๊สในตลาดเทศบาลตำบลบ่อพลอย
คุณปู่บอกว่าหลานน่ารักมากช่วยงานปู่มาเป็นปีแล้วนะตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
เนื่องจากว่าไม่ต้องไปโรงเรียนไงคะเรียนออนไลน์เวลาว่างก็จะช่วยคุณปู่
รับโทรศัพท์คุยกับลูกค้าเอาแก๊สไปส่งคือช่วยอะไรได้ช่วยหมดทุกอย่างเลย
ถ้าอยู่ใกล้แบกกันไปใส่รถเข็นกันไปถ้าไกลหน่อยก็ใช้รถพ่วงข้าง
หลานจำได้หมดเลยนะคะว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงปู่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
ปู่บอกว่าปู่แทบจะเก็บเงินอย่างเดียวเลย
หนูน้อยทั้งสามคนบอกว่ารักคุณปู่คุณย่ามากเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะคะ
เห็นคุณปู่ทำงานก็เลยสงสารอยากอาสาช่วยงานไม่อยากให้คุณปู่ต้องเหนื่อยค่ะ
เราเห็นปู่เขาเหนื่อยไหม แล้วเราช่วยหนักไหมแก๊สแต่ละถัง อ๋อแต่ถังเล็กถังเล็กเราช่วยกันใช่ไหม หนักครับ ครับ แล้วลำบาก
คนไหนเขาโทรมาว่าร้านนี้เขาสั่งเขาก็ไปส่งเองได้
แต่ก็เชื่อว่าการช่วยงานแบบนี้ก็อยู่ในสายตาคุณปู่คุณย่าเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
คุณปู่คงสอนสอนจนมั่นใจแหละใช่ไหมว่าทำแบบไหนถึงจะปลอดภัยนะ
คือเวลาที่เติมแก๊สแล้วไปส่งที่ร้านเนี่ยน้องก็อย่าไปเปลี่ยนเองนะ
ส่งต่อสายให้เจ้าของร้านเขาเปลี่ยนอะไร ให้ผู้ใหญ่ทำดีกว่า แค่ส่งเฉย